ไม้ระยองเนี่ยเขาก็ประกาศเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ว่าเขาจะไปเจอมวลชนที่นี่
ไปที่ลานพ่อขุนเลยนะฮะพาไปดูในมหาวิทยาลัยรามคำแหงกันหน่อย
คุณผู้ชมนะเมื่อวานเนี่ยสักประมาณสี่โมงเย็นกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มทยอยไปปักหลัก
ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชภายในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
แม้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาก็ตามนะแต่เขาก็ไปกัน
ขณะเดียวกันก็มีตำรวจสนหัวหมากเนี่ยเข้าไปร่วมสังเกตการณ์ภายในมหาวิทยาลัยด้วย
จนกระทั่งสักห้าโมงสี่สิบสองนาทีไม้มรยองหรือว่าทางด้านของพานุพงศ์จัดนอกเอง
ก็เดินทางไปเป็นแกนนำผู้ชุมนุมที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยคนสำคัญเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาพร้อม
ไปยืนปราศัยอยู่หน้าเต็นต์ผู้ชุมนุมย้ำถึงปัจจัยหลักในการต่อสู้ก็คือ
เหมือนเดิมฮะนายกรัฐมนตรีต้องลาออกเท่านั้นเพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมา
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมที่สี่แยกประทุมวัน
ทั้งที่ผู้ชุมนุมมาโดยปราศจากอาวุธอีกทั้งยังมีนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุเด็กเล็ก
เป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับไม่ได้แล้วก็ผิดหลักสากลด้วยไปฟังช่วงนี้กันหน่อย
คุณผู้ชมครับแต่ว่าคือเวลาสว่างเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่
พอฟ้ามันมืดลงไปนี่สิเออมันก็เริ่มน่ากลัวเริ่มจะดูแลความปลอดภัยกันลำบาก
ระยองก็เลยเรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยเปิดไฟให้หน่อย
เนื่องจากว่าแสงสว่างไม่พอนี่มันก็มืด

ใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีต่อมาเมื่อเรียกร้องไม่เป็นผลครับ
สักประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีก็เลยพากลุ่มผู้ชมนุม
เดินไปกดดันหน้าสำนักงานของอธิการบดี
เพราะเห็นว่าเป็นการกันแกล้งแล้วก็พยายามจะขับไล่
นักศึกษาและผู้ชุมนุมออกไปด้านนอก
ระหว่างที่ย้ายจุดเนี่ยไม้ก็พูดเดินไปพูดไป
เนื้อหากับเรื่องของการสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ไม่ให้ตำรวจบุกเข้าไปจับไม่ได้ ครับ นะจนกระทั่งเกือบทุ่มหนึ่ง
เอาอย่างนี้ละกันนำมวลชนเดินเท้าละกันมุ่งหน้าไปแยกคลองตัน
ไปรอผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งที่จะมาจากแยกอุดมศุกร์ไปสมทบ
แล้วตอนแรกประกาศว่าจะเดินเท้ามาสมทบกันต่อ
ที่ห้าแยกลาดพร้าวซึ่งเป็นจุดใหญ่
แต่มันก็ไกลนะ มันก็ไกลมากนะแต่ว่า
ระหว่างทางที่เหลือเดินเข้ามาอีกสักเจ็ดร้อยเมตรจะถึงแยกคลองตันอยู่แล้วนะ

ผู้ชุมนุมที่อยู่ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
เขาประกาศยุติการชุมนุมซะก่อน
ไม้มรยองกับกลุ่มมวลชนที่นี่ก็เลย
หยุดอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์ที่รามคำแหง

ยุติการชุมนุมตอนประมาณสักทุ่มสามสิบหกนาที
เดินยังไปไม่ถึงเพราะมันก็ไกลพอสมควร

นี้ไปเจอกันที่สอนอที่จับผม แต่ถ้า
คิดหรอกนะไอ้พวกขี้ข้า
เผด็จการ ชุมนุมเพียงเท่านี้

นี่สิ้นเสียงยุติการชุมนุมเพียงเท่านี้

ต้องรีบวิ่งออกจากพื้นที่แล้วขึ้นรถเก่งไป

ตำรวจนอกเครื่องแบบก็บุกไปจับกลุ่มไม้ระยองครับ